คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองที่เมืองทองธานี
ยิงกันตายสองศพค่ะ เป็นเซียนไก่ชนทั้งคู่ค่ะอ้าว
คาดว่าก็ทั้งคู่คือคงทะเลาะกันเอง ครับ
ยิงใส่กันฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ยิงตัวตายตามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันนี้เลยตำรวจสพปักเกร็ดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงก็ไปตรวจสอบสองศพอยู่ในโครงการห้าซอยสี่เมืองทองธานีค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นลานดินเป็นเหมือนที่เลี้ยงไก่อะค่ะ
พบร่างนายวิเชียนทองแชล่มอายุห้าสิบแปด นอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้
โคนต้นไม้มีปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก ตกห่างไปจากศพประมาณสักสิบเมตรนะคะ
สภาพศพของนายวิเชียนถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าที่อกด้านขวาหนึ่งนัด
อันนี้ศพหนึ่งนะคะ ส่วนอีกศพหนึ่งค่ะ
นายสมชายฉิมพาลีอายุห้าสิบเก้าเสียชีวิตอยู่ที่เปรย์ใต้ต้นไม้
มีร่องรอยถูกยิงด้วยปืนลูกซองเหมือนกัน ครับ
กระสุนเข้าที่หน้าอกเหมือนกันในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามปลอกนะคะ
ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ภรรยาของนายวิเชียนค่ะ
นางบัวลอยอายุหกสิบเล่าให้ฟังว่าสองศพเนี้ย เขารู้จักกันดี
คือเธอกับสามีเนี่ยอยู่ในห้องเช่าใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพเลยนะคะ
เธอเลยบอกว่างงมากงงจริงไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ปกติแล้วเนี่ยสามีก็จะเดินเข้าเดินออกลานดินตรงนี้เพื่อไปปลูกผักเป็นประจำ
ตำรวจก็คุยกับพยานแวดล้อมนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าครับ
คนแถวนั้นเขาก็ได้ยินนะได้ยินเสียงปืนดังสองนัด
แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าไอ้สองนัดนี้มันเว้นระยะห่างกันพอสมควรนะคะ
พอได้ยินสองนัดปุ๊บมันมาอีกนัดหนึ่ง ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจ
ว่าใครยิงใครก่อนแต่เบื้องต้นคาดว่าก็น่าจะทะเลาะกัน
ยิงใส่กันคือพอฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ยิงตัวตายตาม
เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราอะค่ะ
ห้าสิบเอ็ดปีน้องสาวของนายสมชายที่เดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าพี่ชายถูกยิงก็รีบมาเลยตกใจมาก
คาดคิดว่าพี่ชายที่ร่างกายไม่สมประกอบจะถูกยิงตายแบบนี้
คือก่อนหน้านี้นายสมชายเคยผ่าตัดหัวใจเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
เป็นคนเชื่องช้าเสื่องซึมไม่มีครอบครัวไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ก็เลยตกใจมากว่าทำไมโดนยิงตายแบบนี้
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือมันไม่ใช่แค่สองคนนี้ที่เป็นศพทั้งคู่
หรือมันมีใครอีกหรือเปล่า บุคคลที่สามอีกหรือเปล่าที่มาร่วมก่อเหตุอะค่ะ ใจน่ะก็คือทำอะไรไม่ถูกเลยคือจับนู่นจับนี่อะไรไม่ได้เลยอะ คืองงไปหมดเลย ใจมันแป้วไปเลยน่ะ เพราะปกติเราก็จะมาหาแกแบบ ประจำอะมาดูแลแกมาอะไรแกแกแกอยากกินอะไรเราก็จะซื้อมาให้แกกิน
ไม่คิดเลยไม่เคยคิดเลย
เพราะแกเป็นคนไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วไง
แล้วเขายิงตัวเขาเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
หรือว่าคนนอกมายิงเขาเพราะสาเหตุอะไร
ตรวจลายนิ้วมือที่ปืนก่อนนั่นแหละเราถึงจะปากปามเขาได้
ด้านน้าสาวของนายสมชายค่ะนางกิมล้างอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
เขาก็อยู่ด้วยกันเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีวัยรุ่นสองคนค่ะมาเลี้ยงไก่
อยู่ที่ลานเลี้ยงไก่ใกล้บ้าน

บ่ายโมงกว่าเห็นนายวิเชียน
เดินเข้ามาในบริเวณที่นายสมชายนอนอยู่
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เธอก็เดินออกไปดูเห็นว่าทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้วอะ

ไม่เห็นคนแปลกหน้าเข้าออกจุดที่พบศพเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นนายวิเชียนทะเลาะกับใคร
แต่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้หรือ
ไม่พอใจกันในกรณีที่นายสมชาย
เปิดวิทยุเปิดทีวีเสียงดังทุกคืน

เพราะปกติแล้วถ้าเรื่องอื่นเขาไม่เคยทะเลาะกันเลย
กลางคืนก็เปิดโทรทัศน์ดังไอ้คนโน้นน่ะนะ
แต่เขาก็อยู่ใกล้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจหรือเปล่า

ไม่เคยไม่เคยพูดเขาไม่พูดหรอก
แล้วทำไมยายถึงคิดว่าเขาไม่พอใจที่เปิดเพลงเสียงดัง

ก็ออกมาเลยสามนั้นก็ออกมาเลยวิ่งมา

ก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นเขาหัวห้อยนอนแล้วตายแล้วก็วิ่งไปเรียกคนตรงนู้น
โอ้โหตายใจจะฝ่ออย่าฟุบลงไปก็ไม่ได้
ต้องรีบวิ่งไปหาเรียกเลยบอกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแจ้งดิ
ไปคุยมาสองคนตั้งข้อสังเกตไม่เหมือนกันเลยนะคะ
คนนึงบอกว่าสงสัยว่ามีอีกคนนึงหรือเปล่า
บุคคลที่สามที่มาร่วมก่อเหตุหรือเปล่า
ส่วนนางกิมลังบอกว่าหรือว่านายวิเชียนไม่พอใจนายสมชายที่เปิดทีวี
วิทยุเสียงดังทุกคืนตั้งเอาไว้สองเรื่องแบบนี้
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องสอบพยานแวดล้อมนะคะ
ในที่เกิดเหตุตำรวจได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่า
นายสมชายเคยมีปัญหาขัดแย้งกับนายวิเชียน
เพราะว่านายสมชายเลี้ยงไก่ นายวิเชียนปลูกผัก

ไก่ของนายสมชายไปจิกผักของนายวิเชียนโอ้โหนี่
นี่ไงนายวิเชียนก็เลยไม่พอใจ
เคยวางยาเบื่อไก่ นี่ตำรวจบอกเนี่ยมันมีประเด็นตรงนี้อยู่ด้วย อุ้ย
ทีมข่าวก็เลยไปถามนางบัวลอยภรรยาของนายวิเชียนอีกรอบหนึ่ง
ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจริงหรือเปล่าเออมันจริงไหมใช่ไหม
เธอบอกว่าก็ไม่นะไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องนี้นะ
คือนายวิเชียนเขาปลูกผักแล้วเขาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

ไก่จะมาจิกมากินผักเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไร

ส่วนเรื่องปืนก็ไม่เคยรู้จริงว่านายวิเชียนมีปืนไว้ในครอบครองค่ะ

ของฝั่งโน้นนะคะ ของคุณตาอีก
ตะเดือนนะใช่ไหมคะไก่ตะเดือนตะเดือนเลี้ยงเห็นว่าไก่เคยมาจิกกัดผักด้วยใช่ไหมแม่

ดูโทรศัพท์มือถือของนายวิเชียนมีภาพปืนนะคะ
แล้วมันคล้ายกับปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ ภาพนี้นะคะ นี่นะฮะ
คล้ายกันเลยเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ว่าใช่ปืนกระบอกเดียวกันหรือเปล่าครับแล้วก็เก็บอาวุธของกลาง
คาดว่าเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
เป็นปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์และปลอกกระสุนปืนเบอร์สิบสอง สามปลอกที่ตกอยู่นะคะ
ศพของนายสมชายและศพของนายวิเชียน
ก็ส่งทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตชันสูตรนะคะ
เบื้องต้นยังไม่สรุปนะคะว่าสาเหตุมันคืออะไร